อากาศร้อนแบบนี้พายุฤดูร้อนก็พัดถล่มตามมา
เกิดขึ้นหลายพื้นที่เลยทั้งอีสานทั้งเหนือ
ไปดูที่มุกดาหารกันก่อนคุณผู้ชมโอ้โหชาวบ้านต้องหนีตายกัน
แบบเกือบไม่รอดเหมือนกันนะฮะ
ตายไหวไหมเนี่ยโอ้โห ตายตายตายตายตาย

แบบพัดมาดูนะฮะใช่ค่ะนี่ครับ
เออเกรงว่าไอ้ที่เขาอยู่นี่จะเอาไม่อยู่เหมือนกัน
นี่ดูสิกิ่งต้นไม้จะหักลงมาจะมาทับรถหรือเปล่า
ใช่นี่ตอนสี่โมงเย็นครับของเมื่อวาน
นี่ฮะพายุพัดเข้าไปที่ตำบลดงมอนอำเภอเมืองมุกดาหาร
ภาพที่เห็นก็แค่ส่วนหนึ่งของพื้นที่แล้วครับ
แต่ว่ามีอีกหลายพื้นที่ครับมีผลกระทบจากพายุลูกนี้
โดยเฉพาะที่ตำบลคำป่าหลายอำเภอเมืองก็มีสองหมู่บ้าน
ทั้งบ้านนวลก่อนะครับแล้วก็บ้านสำขา
ก็เนี่ยฮะพังลงมาแบบนี้นี่ครับโดนพายุพัดไป
ชาวบ้านบอกว่ามันเกิดฝนฟ้าขนองนานกว่าหนึ่งชั่วโมง
พอพายุสงบลงไปก็ไปดูบ้านก็พังหลายหลัง

แต่เบื้องต้นก็ต้องซ่อมแซงกันไปเองก่อน
ก่อนที่รองบของทางด้านของหน่วยงาน

ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลคำป่าหลายลงไปสำรวจแล้ว
มีบ้านเสียหายหนักไปสี่หมู่บ้าน
ก็คือหมู่สิบหมู่สิบสองหมู่สิบสี่หมู่สิบห้า
และอย่างที่เห็นก็มีต้นไม้ล้มขวางหลายจุดเหมือนกัน

เทศบาลกับทางด้านของปพจังหวัดมุกดาหาร
จะเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนกันต่อไปนะครับ
อันนี้ที่อีสานไปดูทางเหนือเชียงใหม่ก็เจอเหมือนกันครับ
นี่ฮะเชียงใหม่ครับที่พื้นที่เชียงดาวนะครับ
ที่กู้ภัยเชียงดาวเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บเพราะว่าอะไร
พายุพัดกระหน่ำทำให้ต้นโพยักษ์ล้มทับบ้าน
แล้วก็ร้านค้าแล้วมีคนอยู่ไงครับ
ในพื้นที่บ้านวังจ้อมอำเภอเชียงดาวนะฮะ
คือเมื่อวานตอนสักบ่ายสามกว่าคุณผู้ชม
พายุกระหน่ำในตำบลเชียงดามแรงลมทำให้ต้นไม้ถล่มล้มลงมา
บ้านเรือนก็เสียหายนะโดยเฉพาะแถวตลาดเขาเรียกว่าวังจ้อมนะครับ
มีต้นโพหกคนโอบอะอายุเป็นร้อยปีอะนะฮะ
ล้มลงมากิ่งมันก็พาดทับบ้านเรือนร้านค้าชาวบ้านก็เจ็บไปสองครับ
กู้ภัยฝ่ายปกครองตำรวจก็ต้องช่วยกันเอาคนเจ็บออกมาติดอยู่ข้างในออกมาไม่ได้
ต้องเอาต้นโพค่อยตัดกิ่งต้นโพก่อนแล้วเอาชาวบ้านออกมานะฮะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ต้องมีการลงพื้นที่สำรวจความเสียหายเพิ่มเติม
เพราะว่าพายุพัดเข้าไปแล้วชาวบ้านเดือดร้อนกันหลายหลังคาเรือนทีเดียวนะ
ช่วงนี้ก็ต้องระวังด้วยทั้งอีสานทั้งเหนือนะครับ